เอาละครับคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ขี่รถจะกลับบ้าน
ขี่ไปขี่ไปขี่ไปปั๊บเฮ้ย

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูครับตำรวจสพเมืองอุดรธานี

ฮะโอ้โหทำไมตาดีขนาดนั้นล่ะ
ลึกเข้าไปขนาดนั้นพี่ยังเห็นเลยเขาบอกอะไรดนใจไม่รู้
นี่คือริมทางบ้านกลิ้งคำหมู่สิบครับตะบนบ้านจันทร์
หลังจากได้รับแจ้งว่าพบศพนายจำเนียนเชียงทองอายุ สี่สิบหก ปี
เสียชีวิตอยู่ในพงหญ้าอยู่ในไล่มันสำปะหลังอีกทีนึง
สภาพคอหักครับที่หัวมีแผลแตกสวมกางเกงขาสั้น
ใกล้กันเจอมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายล้มคว่ำอยู่คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งชั่วโมง
เนี่ยฮะนายปียพงศ์แผ่สัตว์อายุสี่สิบปี
คนที่พบศพเล่าบอกว่าเขาได้ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านอยู่แล้ว
เชียวจู่ตาเหลือไปเห็นป้ายทะเบียนรถมันฟับฟับน่ะนะครับ
เสร็จปั๊บก็ลงไปดูเอ้าคนตายนี่เชื่อว่าคนตายผู้ตายอาจจะหนาว
เพราะตอนตายเนี่ยนะครับนะฮะไม่ใส่เสื้อนะครับ
แล้วก็ก่อนจะพบศพฝนตกหนักนะฮะไม่รู้อะไรโดนใจนะครับ
ให้เขาเห็นทั้งที่รถคันอื่นก็ผ่านไปผ่านมาก่อนหน้านี้ตั้งหลายคัน
แล้วพอดีเห็นป้ายทะเบียนรถผมมองอยู่พอเห็นป้ายทะเบียนรถผมก็ลงลงไปดู
ผมก็นึกว่าเขากลับบ้านแล้วผมก็เลยลงไปดูอีกเห็นแกนนอนอยู่ข้างป่าครับ
เห็นเขียวแล้วผมก็เลยโทรแจ้งครับผมขี่ตามมอไซค์มาอีกสองคันเขาก็ไม่เห็น
แต่ผมเห็น คิดว่าจะเป็นวิญญาณแกมาดลใจเราเหรอ ใช่น่าใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
นายบุญยกรเชียงทองอายุยี่สิบครับลูกชายของผู้ตายเล่าบอกว่าหนึ่งวันนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุนี้มันมีลางนะตอนเตะบอลอยู่กับเพื่อนตาขวากระตุกครับ
ตาขวากระตุกนะนะครับมาถามพ่อพ่อมันจะมีอะไรเนี่ยพ่อไม่ตอบ
ไม่ตอบเพราะอะไรไม่ตอบเพราะเมานะครับมารู้อีกทีพ่อเสียซะแล้ว
เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะขี่รถฝ่าสายฝนมาแล้วรถเสียหลัก
นะครับตกถนนไปพุ่งชนเสาไฟนะฮะแล้วก็นั่นแหละครับพุ่งชนเสาไฟนี้
แล้วก็พุ่งเข้าไปในไร่มันอีกทีครับเป็นเหตุให้เสียชีวิตฮะ